คุณผู้ชมขึ้นเหนือไปหน่อยนะคะไปที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์สะเทือนขวัญคนเชียงใหม่นะฆ่ายกครัวพ่อแม่ลูก
ซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่นะคือตอนนี้ตำรวจก็พยายามติดตามไล่ล่าตัวคนร้าย
เพื่อจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ทีนี้มันมีเบาะแสน่าสนใจเพราะตำรวจบอกว่า
อาจจะเป็นคนในนั่นแหละที่รู้จักกับครอบครัว
เพราะครอบครัวนี้เขาขยันทำมาหากินเก็บหอมรอมฤทธิ์
แม้ว่าจะเป็นชาวไทยใหญ่แต่เขาก็เก็บเงินได้ในระดับหนึ่ง
แล้วก็เอาเงินเอาทองเอาหยองที่ได้
เก็บไว้ในกระท่อมที่เขาอยู่กันสามแม่ลูกนี่แหละ
ซ่อนไว้ในบ้านตัวเองนั่นแหละ เนี่ยไว้ในบ้านนี่แหละ
ก็เลยคิดว่าโจรมันน่าจะรู้ไงว่ากระท่อมหลังนี้มีทรัพย์สินอยู่

เกิดขึ้นภายในกระท่อมกลางสวนลำไยในตำบลแม่นะ

ซึ่งผู้เสียชีวิตพ่อก็คือนายจันตะอายุสี่สิบปี
แม่ก็คือนางอ่อนอายุห้าสิบห้าปี
ลูกสาวก็คือนางคำนางสาวคำอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
ทั้งหมดเป็นชาวไทยใหญ่ มีอาชีพรับจ้างเฝ้าสวนลำไย
สภาพศพนายจันตะและนางอ่อนมีบาดแผลถูกฟันที่บริเวณใบหน้า

ส่วนลูกสาวถูกของแข็งทุบที่ท้ายถอย
ในที่เกิดเหตุตำรวจไปพบมีดแล้วก็ค้อนตกอยู่ด้วย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือศพไปพบตอนเช้า ยี่สิบสอง ตุลาคม
ทีนี้เราไปถามเจ้าของสวนลำไยชื่อว่าคุณอุดมยอดดี
บอกว่าครอบครัวผู้ตายเนี่ยมาทำงานรับจ้างเฝ้าสวนลำไยให้เขาเนี่ยแปดปีแล้วนะ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม
นางอ่อนเนี่ยมาบอกกับตัวเขาบอกว่าคือน้องชายนายจันตะ
ที่ชื่อว่านายธรรมะจะมาเที่ยวมาหาจนกระทั่งเช้าวันจันทร์
นายอุดมก็คือเจ้าของสวนลำไยก็มาที่สวนลำไย
แต่ปรากฏว่าไม่พบทั้งสามคนก็คิดว่าไปรับจ้างทำงานที่อื่น
จนกระทั่งเมื่อวานนี้คือ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ
ก็ยังไม่พบสามคนอยู่ในบ้านอีกตัดสินใจ ไปเปิดประตู
คือประตูก็ยังล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะข้าวของที่วางไว้บริเวณหน้าบ้านทุกอย่าง
คืออยู่เหมือนเดิมเขาก็เลยผิดสังเกตโทรหานางอ่อน
แล้วโทรศัพท์เนี่ยคือเขาได้ยินเสียงดังมาจากในกระท่อมไง
โทรหานางอ่อนนางอ่อนไม่รับ เขาก็เลยไปบอกให้กำนันเนี่ยช่วยหน่อย
งัดประตูเข้าไปที่สุดนะเข้าไปถึงกับพังงะเลย
พบสามศพนอนเรียงกันนะคะเจ้าของสวนลำไยให้ข้อมูลบอกว่า
ครอบครัวผู้ตายเนี่ยเป็นคนนิสัยดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่เคยมีปัญหากับใครในระแวกนี้หรือไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
ผู้ตายชอบชอบอะไรชอบซื้อสร้อยคอทองคำแหวนทองคำเก็บไว้
แต่ตัวเจ้าของสวนลำไยเนี่ยก็คือนายจ้างเนี่ย
ไม่ทราบว่าผู้ตายเนี่ยเก็บไว้เยอะแค่ไหนนะคะ
หลังเกิดเหตุเขาบอกว่าคนร้ายได้นำทรัพย์สินทั้งหมด
เงินสดหลายหมื่นบาทพร้อมกับสร้อยแหวนต่างของผู้ตายไปด้วย ค่ะ
นะบ่ฮู้คนใดบ่คนใดบ่อยบ่บ่อยบ่ฮู้บ่ฮู้ แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือบอกว่าญาติมาเที่ยวหา แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นคนไหน เพราะว่าญาติเขาเยอะด้วย เออ บ่ฮู้มันก็ญาตินักอะครับ เออญาติเยอะมาคนนั้นมาคนนี้
คนนี่แม่ก็ว่าญาติคนนั้นแม่ก็ว่าญาติอะ ใจมันดีอะใจช่างใจหมู่ม่วนใจอะเพราะว่าเราอ่อนอายุได้เขาอะได้ไปเจ็ดแปดปีเขาก็ถือเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานแล้ว
ทีนี้เรื่องของคดีความรวมถึงการติดตามหาตัวคนร้ายเนี่ยนะคะ
พลตำรวจตรีบัณฑิต ตุงคเสรณีเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่า
เบื้องต้นปมการสังหารตั้งไว้สองประเด็น

ประเด็นที่สองเรื่องความแค้นส่วนตัว
คือสิ่งที่ยากเนี่ยนะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่า
จุดเกิดเหตุหนึ่งมันไม่มีกล้องวงจรปิด
สองไม่มีคนเห็นเหตุการณ์เนื่องจากว่ากระท่อมจุดเกิดเหตุ

มันห่างออกจากหมู่บ้านสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็ไกลอยู่นะ
คาดว่ากลุ่มคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคน
แล้วก็น่าจะรู้จักครอบครัวของผู้ตายเป็นอย่างดี
ทราบว่าผู้ตายเก็บทรัพย์สินเอาไว้กับตัว
บุกเข้ามาฆ่าชิงทรัพย์

รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็กำลังจัดตำรวจหน่วยสืบสวนค่ะ
ลงพื้นที่หาข้อมูลหาพยานหลักฐานต่าง
เพื่อเชื่อมโยงนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้นะคะ